ปั่นหลายคนนะคะเขานิยมจอดจักรยานไว้กับต้นไม้ค่ะ
เพราะว่าดูแล้วปลอดภัยนะคะแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณผู้ชมได้

ล็อกกับต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แล้วคิดว่าจะปลอดภัยนะคะ แต่นี่ก็อย่างที่เห็นเป็นคลิปที่กำลังถูกแชร์อยู่ในสังคมออนไลน์ของชาวจีนค่ะ
เป็นภาพกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ในคลิปเนี่ยเป็นคนร้ายนะคะเป็นชายรายหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาจอดริมถนน
ก่อนจะก่อเหตุขโมยจักรยานที่ล็อกไว้กับต้นไม้ วิธีการขโมยของเขาค่ะ
ทำเอาผู้คนทั่วโลกเห็นแล้วก็ถึงกับอึ้งไปตามกันนะคะ
เขาพกเลื่อยค่ะคุณผู้ชมมาตัดต้นไม้นี่สิเลื่อยแล้วก็โค้นลงมา
เสียดายต้นไม้ด้วย นั่นน่ะสิ ทำกันขนาดนี้เลย อืม คือต้อง นั่นน่ะสิ
หรือต้องเลือกต้นไม้ใหญ่กว่านี้ใหญ่ไม่พอเหรอหรือยังไง
แต่เขาไม่ได้ตัดเร็วแบบนี้นะคุณผู้ชมเราทำภาพเร็วให้เห็นภาพแบบในระยะเวลาอันสั้น
เขาก็ใช้เวลาพอสมควรนะกว่าจะตัดต้นไม้ล้มแล้วก็ขโมยรถไปเนี่ย
ใช่ค่ะ บางจังหวะเนี่ยมีผู้คนสัญจรไปมามีด้วยนะ
คือเพราะว่าเขาใช้เวลานานอย่างที่พี่มิวบอกไปนะคะ
เขาก็ทำเนียนกลับไปนั่งอยู่ที่รถจักรยานยนต์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่พอผู้คนไปหมดแล้วเนี่ยบริเวณนั้นก็ลงมือเลื่อยต้นไม้ไปเรื่อย
หักออกเป็นสองส่วนแบบนี้นะคะแล้วก็ยกจักรยานขึ้นรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะคนร้ายโอ้โหคือไม่ไม่ได้กอเร็วขนาดนั้น
เพราะว่าจริงๆทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบวินาทีค่ะ หนึ่งนาทีครึ่งเออเร็วมากอืม
แต่ว่า ก้านต้นก็ ใช่ เร็วขึ้นนิดนึงอะอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเร็วขึ้นนิดนึง แต่แต่ กอเร็วนิดนึง กอเร็วนิดนึงแต่ อ่า
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็ยังถือว่าเร็วมาก อยู่ดี หนึ่งนาทีครึ่งเร็วมากนะคะยังถือว่าเร็วมากใช่
ถ้าต้นไม้ใหญ่กว่านี้ก็ไม่รู้ยังไงแต่อย่าไปตัดต้นไม้เลยมีคุณค่า
ใช่คือเนี่ยเสียดายเสียดายต้นไม้คือจักรยานก็เสียดายนะ
ก็เข้าใจเจ้าของจักรยานแต่ต้นไม้เนี่ย เขาอยู่ของเขาเฉย
ใช่ไง โอ้นะคะ เหตุการณ์นี้ก็สร้างเสียงวิจารณ์นะคะ
ให้กับชาวเน็ตจีนเป็นอย่างมากบางส่วนก็คาดไม่ถึงว่าคนร้ายเนี่ย
ลงมือก่อเหตุด้วยวิธีการตัดต้นไม้ซึ่งตั้งอยู่ริมถนนใหญ่
จากนี้ก็ยังมีการเตือนญาติพี่น้องนะคะให้ระมัดระวังการจอดจักรยาน
วิธีการล็อกกับต้นไม้เพราะอาจจะไม่ใช่วิธีการที่ปลอดภัยอีกต่อไปค่ะ
หลายคนก็คงคิดนะว่าแล้วตอนนี้ทำอะไรปลอดภัยบ้างเนี่ย
ไปไหนก็ต้องระวังไปหมดเลย
คือหมายถึงว่าให้เอาไปใช้ทางสร้างสรรค์เนาะ ใช่ใช่นะคะ